กันหน่อยค่ะคือไม่ว่าเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือญาติกัน
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสารเสพติดจะเหล้าจะยาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ
มันเปลี่ยนคนในบ้านเป็นคนนอกบ้านได้เสมอเลยนะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งสั่งสรรค์อยู่กับเพื่อนนะคะนั่งกินเหล้ากันอยู่
ปรากฏเห็นญาติตัวเองเดินออกมาจากบ้านที่อยู่ข้างร้าน
เดินถือมีดดาบยาวมาเลยนะแล้วก็คือพร้อมอารวาสเต็มที่
เขาเลยกะจะไปห้ามเพราะเห็นว่าเป็นญาติ
สรุปโดนญาติตัวเองแทงมีดเข้าคอตายตรงนั้นเลยค่ะ
เนี่ยกู้ภัยต้องเร่งปั๊มหัวใจเพราะว่าเลือดคือคนเห็นในการบอกว่าเลือดนี่คือพุ่งเลยนะ
แล้วกู้ภัยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนตายคือนายนพดลจันรักษาอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะถูกมีดแทงเข้าที่คอด้านซ้าย
ฟุบอยู่กับพื้นนะคะกู้ชีพก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยแล้ว
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะได้คุยกับนางทองใบนางทองใบเป็นเจ้าของร้านข้าวแกง
ที่ผู้ตายเขาไปนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อน แล้วร้านก็ยังอยู่ข้างบ้านผู้ก่อเหตุด้วย
เธอเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอีกสามคนที่ร้าน
จะกินไปแก้วเดียวเองนะอยู่อยู่นายยุทธนาคนก่อเหตุค่ะ
ตะโกนเสียงดังโวยวายแล้วเดินถือมีดออกมาจากบ้าน
บ้านกับร้านเนี่ยห่างกันแค่สิบเมตรเอง นายนพดลก็เลยจะเดินไปห้าม
ตัวเธอเห็นแล้วว่ายุทธนาเดินถือมีดออกมาเธอก็เลยห้ามนพดลบอก
เองอย่าไปเลยมันมีมีดนะอันตราย นายนพดลหันมาบอกบอกว่า
ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นญาติของเขาเขาไม่ทำอะไรผมหรอกนี่
แล้วพอเดินไปเสร็จปุ๊บข้ามถนนหน้าบ้านนายุทธนาไป
นายุทธนาเปิดประตูออกมาปุ๊บ ปักมีดเข้าคอเลยอะค่ะ
นางทองใบบอกอุ้ยเห็นเลือดพุ่งออกมาจากคอของนายนพดลเลย
แล้วเขาก็ล้มลงไปเพื่อนในวงเล่านี่วิ่งเอาผ้าถุงมากดแผลซับเลือด
ส่วนนายุทธนาเดินกลับเข้าบ้านไปค่ะ
คนที่ตายเนี่ยเดินไปหาเขาแล้วก็เสียบคอเลยให้เมานะ
เขาถือมีดติดตัวมาแล้วมีดเขาเอาไว้กระเป๋าข้างหลังอยู่เนอ
พกมาเลยอ่าแม่ก็บอกว่าลูกลูกอย่าไปเขามีมีดนะแกก็ไม่ฟังอย่างนี้นะ
กี่ครั้งแม่ที่เขาแทงครั้งเดียวลูกครั้งเดียวจอดเลยอืมครั้งเดียวจอดเลย
ครับแล้วทีนี้เขาหนีไหม มันไม่หนีก็ยืนอยู่ในบ้านมัน
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาพูดถึงนายุทธนากันแบบนี้
บอกพฤติกรรมนี่นะเหมือนคนเสพยาเลยอะเพราะว่าชอบอลวาดเสียงดัง
แล้วก็ชอบถือมีดเดินไปเดินมาชาวบ้านเนี่ยเห็นยุทธนาเมื่อไหร่อุ้ย

เป็นคนดีมากเป็นเด็กนิสัยดีพูดจาเพราะ

ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วย

บ้านของผู้ตายนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ครอบครัวก็ใช้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอะค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อวานลูกบอกแล้วแหละว่า

ข้างก็เห็นยุทธนายืนถือมีด ยอมรับว่าครอบครัวแม่กับครอบครัวของยุทธนาเป็น
ญาติกันจริงๆลูกแม่ไม่เคยหาเรื่องใครเป็นเสาหลักของครอบครัวชาวบ้านทุกคนก็รัก
ลูกแม่กันทุกคน เพื่อนบ้านใกล้เคียงบอกมีบ้านนึงอะ เขาเปิดเพลงเสียงดังทำให้
ยุทธนาเดินหงุดหงิดออกมาจากบ้านแล้วตะโกนบอกใครเปิดเพลงเสียงดังวะออกมาเลยมาเดี่ยวกับกูนี่
ลูกชายก็เลยอาสาไปพูดคุยเพราะว่าเห็นว่ายุทธนาเดินถือมีดออกมากะว่าเออเดี๋ยวมันจะบานปลาย
เห็นเป็นญาติกันจะช่วยเข้าไปห้ามเพราะคิดว่าญาติกันคงไม่ทำอะไรกลายเป็นว่าโดนแทงตายนะคะ
ก็อยู่กับเพื่อนแล้ววันนี้บ้านอื่นเขาเปิดเพลงเสียงดัง
ทีนี้สพเมืองเลยนำตัวนายยุทธนาคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับนายุทธนาก็ถาม
ว่าไปแทงเขาทำไมนั่นญาติคุณไม่ใช่เหรอ
ยุทธนาบอกว่าก็นายนพดลมาหาเรื่องเขาก่อนแล้วก็มีปากเสียงกัน
นายนพดลนั่นแหละที่ง้างมือจะต่อยเขาก่อน
เขาก็เลยหยิบมีดที่พกเอาไว้แทงสวนไป
เราก็ถามตรงเลยว่านี่เมายาหรือเปล่าเสพยาไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสพแต่เขาดื่มเหล้าขาว เนี่ยเป็นผู้ลงมือก่อนโดยที่ไม่มีเรื่องกันมาก่อนนี่จริงไหม โอ้ไม่จริงครับผม ผมเป็นคนสวนครับสวน
เขาเขายังไม่แค่ต่อยเขาง้างมาผมก็สวนเลยครับพอดีจะออกไปซื้อกับข้าวครับ ก็เลย มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ แล้วก็มารอบสองก็ มีปากเสียงกันอีก
แล้วก็เกิดเกิดเหตุขึ้นครับ
ได้คุยกับพ่อผู้ต้องหาด้วยนะครับ
พ่อก็ยืนยันอีกเสียงว่าลูกชายไม่ได้เสพยาเสพติด
แต่เหล้าอะกินเป็นประจำกินทุกวัน

คือเคยมีประวัติขับรถชนคนอื่นเมื่อปีหกสามแล้วเลยเครียด

ทีนี้พ่อบอกด้วยว่าหลังลูกมีอาการแปลก
ช่วงบวชพระหลังจากขับรถชนคนอะ
อยู่ลูกก็ไปเอาดินเจ็ดป่าช้ามาบูชา
มีคนแนะนำพระแปลกเอามาให้บูชาอีก
ลูกเนี่ยบวชแล้วศึกบวชแล้วศึกมาสามรอบแล้ว
คือที่ลูกมีอาการแปลกพ่อก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ลูกพ่อไม่เคยทำร้ายพ่อแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วย
ก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะเป็นอะไร ระยะหลังนี้มันถ้าหือมีดไปป้องกันตัวใส่กระเป๋าอะไรมาเนี่ยเพราะว่ามันไปหาไต้หนู เออเออมันอยากไปก็ให้มันไปให้มันสบายใจพ่อว่าก็ปล่อยให้มัน เออเป็นตามกฎหมายเออผมก็เสียใจเนาะมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ผมก็ได้คุยกับเขาว่าก็จะดูแลทุกอย่างนั่นแหละ
เพราะว่ายังไงมันก็ญาติพี่น้องกันอยู่
เราก็ไม่ได้แนะนำให้ลูกไปทำอย่างโน้นอย่างนี้
ตำรวจฟังจากคำให้การแล้วแจ้งข้อหานักเลยนะคะ ครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีด
พรุ่งนี้เตรียมส่งฝากขังศาลจังหวัดเลยแล้วค่ะ
โอ้โห คือหลายครั้งที่ที่ทางบ้านจะบอกว่าก็ไม่เห็นเขาเคยทำอะไรใคร
แต่วันหนึ่งมันจะมีจุดพีคจนได้อะ มันเราเราต้องตั้งใจจริงๆในการที่จะพาเขาไปบำบัดรักษานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหยื่อจนได้ ใช่
คือมันต้องป้องกันนะคะไม่ใช่รอจนเกิดเหตุแล้วค่อยมาป้องกันทีหลังคือมันต้องป้องกันไม่ให้เกิดเลยดีที่สุดนะคะ